เดี๋ยวจะพาไปนี่นะครับทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

ร่วมกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

โดยปีหน้าเขาว่ากันว่าจะจัดอีเวนต์ระดับโลก

อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ

ที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการและผู้บริหาร
ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครั้งที่๒

จัดงานอีเวนต์ระดับโลกในประเทศไทย
โดยที่ประชุมอยู่ระหว่างหาข้อสรุปว่า

เบื้องต้นจะเป็นงานที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเคยจัด

โดยกำหนดให้จัดอีเวนต์ใหญ่ระดับโลก
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้า
ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อย

นำข้อมูลเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี

หากคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ
ก็จะประกาศแนวทางภายในเดือนสิงหาคม

สิ่งที่เกี่ยวพันธุ์ตามมาอีกก็คือ
การเตรียมความพร้อมในการรองรับการ

ก็คือจะต้องมีการเป็นเจ้าบ้านที่ดี

การอะไรต่างก็แล้วแต่นะครับ

อีสานนี้ได้ห่วงโซ่ทั้งอีสาน
ทั้งหมดที่อยู่ในส่วนเดียวกับบุรีรัมย์เนี่ย

ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย
สามารถจะทำผลประโยชน์ทำเศรษฐกิจทำอะไรต่าง
รวมทั้งชื่อเสียงความมั่นคงการต่างประเทศอะไรต่างเนี่ย

แต่สิ่งเหล่านี้ต้องขอความร่วมมือจาก ทุกภาคส่วน
โดยเฉพาะการเป็นเจ้าบ้านที่ดีท้องถิ่นนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ

ในโอกาสที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประกาศให้ปี สองพันห้า
รองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ได้ร่วมกันวางแนวทางพัฒนาด้านการท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบ
หลังจากนี้จะไปหารือกับทุกภาคส่วน
เพื่อให้เกิดการทำงานแบบบูรณาการ
ที่ผ่านมาเนี่ยสามปีเนี่ยเราเพิ่งสรุปผลงานออก

ก็ถือว่าเราประสบความเร็จตามตามเป้า
และถือว่าดีมากนะครับจะใช้คำว่าเกินเป้าเลยซ้ำไปก็ได้
เพราะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเพราะความร่วมมือของ ตั้งแต่ประชาชนนะครับ
ประชาชนภาคเอกชนภาครัฐร่วมกันทั้งหมด
ร่วมกันก็ถือว่าทำให้เรามีการกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่น
แล้วก็การที่ทำให้ประเทศไทยมีชื่อเสียงได้จัดอันดับที่ดี
หรือว่าท่องเที่ยว วิถีไทยเก๋ไก๋อย่างยั่งยืนประมาณนี้นะครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยเราได้ประชุมกันหลายครั้งแล้ว
ซึ่งให้ข้อมูลต่างๆให้ท่านรัฐมนตรีให้ท่านประหลัดและผู้เกี่ยวข้องผู้ว่า ไปลงในรายละเอียด
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ต้องพูดกับทุกภาคส่วนทั้งประชาชนภาคเอกชนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แผนที่จะทำก็คือเราจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกา ปีนี้ไปจนถึง วันที่หนึ่ง มกรา ปีหกสองนะครับ
ก็คือเป็นเป็นทั้งปี ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะทำให้ห่วงโซ่เศรษฐกิจหรือชื่อเสียงต่างๆของประเทศไทยเนี่ยเป็นไปอย่างดียิ่งนะ
รองนายกรัฐมนตรีกำหนดให้มีการจัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการและผู้บริหารของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
อย่างน้อยสองครั้งต่อเดือนเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาและอุปสรรค
ขณะเดียวกันก็มั่นใจว่าการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง

เพราะปีนี้การท่องเที่ยวสร้างรายได้ หนึ่ง ใน ห้า หรือร้อยละ ยี่สิบจุดหก ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ
ในอีกสิบปีข้างหน้าประเทศไทยจะติดอันดับหนึ่งในสิบของโลก
ที่ทำรายได้จากการท่องเที่ยว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน